เปิดประชุมมาเนี่ยพักก้าวไกลเขาบอกผมขอก่อนขอก่อนเลยมันติดค้างอยู่ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว

คือที่ว่าครั้ง ครั้งก่อนหน้านี้ ที่ อาจจะเหลือ แค่ เรื่อง ผู้แทน ราษฎรแบบ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะ
เพราะว่าสารลำนูนบอกว่าเดี๋ยวให้รอฟังผลก่อน
ว่าจะรับของผู้ตรวจการหรือไม่รับอะไรเนี่ยนะฮะ

วันนั้นคุณรังสิมันโรมของก้าวไกลเนี่ย

ทบทวนยัตติก่อนหน้านี้
เรื่องที่ ว่า เสนอชื่อซ้ำแล้วเป็น ญัตติผู้แทน ราษฎร ของพรรคก้าวไก
แล้วเสนอซ้ำไม่ได้แล้วก็ลงมติเห็นชอบกันไว้เนี่ยนะฮะ
แล้วประธานรัฐสภาคุณวันนอร์ก็สั่งปิดการประชุมไป

วันนี้เปิดประชุมขึ้นมานะครับทุกผู้ชมครับ
คุณรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อพักก้าวไกล

เสนอยัตติขอให้รัฐสภามีการทบทวนมติเดิม
เมื่อสิบเก้ากรกฎาคม ที่ว่าการเสนอชื่อบุคคลเดิม
ให้ความเห็นชอบเป็นนายกไม่สามารถเสนอชื่อคนเดิมได้เนี่ย
มันคั่งค้างอยู่ขอให้ทบทวนกันใหม่
คุณรังสิมันโรมบอกว่าประเด็นนี้มีเสียงคัดค้านจากนักวิชาการที่เขามองมาจากข้างนอกเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ถึงขั้นมี แถลง การของ หนึ่ง ร้อยสิบห้าคณาจารย์ นิติศาสตร์ ที่ไม่ เห็นด้วย กับมติ ของ รัฐสภา ที่ ให้ข้อบังคับเนี่ยมาใหญ่ กว่ารัฐธรรมนูญผม รังสิมันต์โรมสมาชิกสภา ผู้แทน ราษฎร บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลใน ฐานะสมาชิกรัฐสภา เรียนท่านประธานที่เคารพครับค่ะ
เพราะ ฉะนั้น จึงอยากให้ ทบทวนกัน เพื่อให้เป็นบรรทัดฐาน ใน อนาคตตาม ที่ท่านประธาน นะครับได้ ชี้แจง ต่อที่ประชุม
คุณโรมยืนยันว่าการเสนอเนี่ยให้ทบทวนเนี่ยไม่ใช่การตีรวนนะ
เพราะยังไงก้าวไกลไม่ได้ต้องการเสนอชื่อคุณพิธาให้กลับมาโหวตนายกซ้ำอยู่แล้ว
เพราะตอนนี้เนี่ยเสียงมันไม่เหลือแล้ว

พักร่วมเดิมเนี่ยสามร้อยสิบสองเสียงในตอนนั้นที่เคยเสนอคุณพิธาเนี่ยมันแตกไปแล้ว

ยังไงเสนอใหม่ก็ไม่ได้อยู่แล้วแต่อยากให้เป็นบรรทัศน์

ในครั้งต่อต่อไปมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเนี่ย
ในอนาคตมันก็จะกลายเป็นบรรทัศน์ไปเลย
พรรคก้าวไกลก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเสนอใครเป็นนายก
ซึ่งหากได้รับเสียงเห็นชอบจากที่ประชุมแห่งนี้ก็จบไป
พวกท่านไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว
แต่หากยังไม่ได้
ก็ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะเอาชื่อคุณพิธามาเสนออีกครั้งได้เลย

แปดพรรคร่วมก็แยกย้ายกันไปแล้ว
พวกท่านอาจจะไม่ต้องการให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี
แต่อย่าถึงต้องขนาดเผาบ้านเพื่อไล่หนูตัวเดียวเลยครับ
ญัตติที่ลงไปแล้วนั้นทบทวนได้หรือไม่
ฝ่ายกฎหมายเห็นว่าไม่ควรจะให้มีการทบทวน
เพราะจะสร้างความบรรทัดฐานที่ความไม่น่าเชื่อถือกับเรื่องอื่นๆอีกนะครับ ท่านผู้ชมครับ
อยู่ในฐานะที่จะเสนอใครเป็นนายก ซึ่ง หากได้รับเสียงเห็นชอบจากที่ประชุมแห่งนี้ ก็จบไปพวกท่านไม่ ต้อง กังวลอะไร อีกแล้ว แต่หาก ยังไม่ได้ โรมก็พยายามที่จะ ขอให้มี การทบทวน ตรงนี้ กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ ประธานรัฐสภาก็ บอกว่า ก็ แหม มันเป็น สิ่งที่เราเคยคุยกันไปแล้ว คุณธีรัชชัยพัน ค่ะอ๋อ
สสพรรคก้าวไกล ถึงขั้นลุกขึ้นประท้วงประธานในที่ประชุมเลยนะฮะ ก็คืออาจารย์วันนอร์ณขณะนั้น โอ้จังหวะนี้เนี่ย
คุณธีรัชชัยบอก ประธานนี้วางตัวไม่เป็นกลาง
ไม่กล้าใช้อำนาจตัดสินเรื่องการเสนอชื่อแคนดิเดตนายก
ว่าเป็นการเสนอยติซ้ำหรือไม่
และอาจจะรู้เห็นเป็นใจกับการลงมติเสียงข้างมาก
ตามข้อบังคับที่หนึ่งห้าหนึ่งหรือไม่
นี่ทำให้อาจารย์วันนอร์ถึงขั้นแบบสั่งปิดไมค์เลยนะฮะ
คืออาจารย์วันนอร์ดูแบบอารมณ์ขึ้นเลยอะวันนี้
ใช่แล้วคือไม่เคยได้ยินอาจารย์วันนอร์ใช้เสียงแบบนี้เลยนะ
เราไม่แทบไม่เคยเห็นอาจารย์วันนอร์แบบโมโห

แล้วขอให้คุณธีรชัยเนี่ยต้องถอนคำพูด

ที่มากล่าวหาว่าประธานเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับฝั่งเสียงข้างมากหรือเปล่า

เพราะเป็นการกล่าวหาอย่างร้ายแรง
คุณธีรชัยไม่ยอมถอนคำพูดนะฮะ

ทำให้อาจารย์วันนอร์บอกขอใช้อำนาจประธานปิดไมค์อีกรอบหนึ่ง

พร้อมกับสั่งให้ยุติการประท้วงในเรื่องนี้
ที่ก่อนจะลงมติก็ไม่มีใครคัดค้าน

อันแรกคือท่านประธานไม่กล้า ที่จะใช้อำนาจประธานสภาในการตัดสินในหลักการที่ถูกต้อง
สองคือท่านรู้เห็นเป็นใจกับกรณีจะทำให้เสียงข้างมาก
ผมอยากให้คุณธีรชัยถอนคำว่าผม ไปรู้เห็นเป็นใจ

ขอให้ถอนประเด็นนี้ก่อน
ถ้าถ้าไม่จบผมไม่ให้พูดต่อไปแล้วครับ
เพราะคุณต้องถอนผมกล่าวหาอย่างแรงว่า
ผมรู้เห็นเป็นใจกับเสียงข้างมาก
ผมไม่รู้เลยว่าเสียงข้างมากจะเป็นอย่างไร
ถ้าไม่ไม่ถอนประเด็นนี้ผมถือว่าผมเสียหาย
คนข้างนอกก็มองว่าประธานรู้เห็นเป็นใจ
ถ้าไม่นั่นผมไม่ให้พูด

คำสั่งของประธานถือว่าเด็ดขาดครับ
การให้ถอนให้นั่งเด็ดขาด
ช็อตนี้คนตกใจกันเยอะ
คืออาจารย์วันนอร์เนี่ยประธานเนี่ยสั่งปิดไมค์ไปแล้วนะ

ยังยืนอยู่และยังคงพูดอย่างต่อเนื่อง

เขาสั่งปิดไมค์ไปแล้ว กับกรณีจะ ทำให้เสียงข้างมาก
เดี๋ยวขอดูตอนที่อาจารย์วันนอบอกสั่งให้นั่งลง
ซึ่งตรงนี้ไมค์คุณนิรชัยเนี่ยไม่ดังแล้วนะฮะ
ไม่ดังแล้วแต่ว่าเขายังคงพูดอยู่
ขอให้ถอนประเด็นนี้ก่อน
ถ้าถ้าไม่จบผมไม่ให้พูดต่อไปแล้วครับ
เพราะคุณต้องถอนผมกล่าวหาอย่างแรงว่า
ผมรู้เห็นเป็นใจกับเสียงข้างมาก
ผมไม่รู้เลยว่าเสียง ข้าง มากจะ เป็นอย่างไรแต่คุณธีร ชัยไม่ยอมถอน

เพราะว่าเขาบอกแล้วไงว่าฟังผมให้จบก่อนได้ไหม
คนข้างนอกก็มองว่าประธานรู้เห็นเป็นใจ
ถ้าไม่นั่นผมไม่ให้พูดนั่งลงครับ

จะนั่งลงไหม จะนั่งลงไหม
จะนั่งลงไหม จะนั่งลงหรือเปล่า

ไม่ดังแล้ว ใช่แต่คือเขายังพูดอย่างมุ่งมั่นในขณะที่

จะนั่งลงถามย้ำอยู่ประมาณ สี่ ห้ารอบพี่ อุ๋ย ไม่เดี๋ยวแล้ว ครับ นั่ง ลง
หลังจากนั้นอาจารย์วันนอบอก
ขอใช้อำนาจประธานรัฐสภา

ไม่เห็น ควร ที่จะให้ทบทวน เรื่องการ เสนอ ชื่อ คน กล่าวหาคุณไม่ถอนไม่ได้ครับ คำ สั่งของ

ปึ้ง ปิดประตูไป เลย ให้ถอนให้นั่ง เด็ดขาด

คุณหมอชนน่านก็ลุกขึ้นแล้วเสนอชื่อคุณเศรษฐา

คือจริงๆคนพูดถึงการทำงานของประธานสภามาตั้งแต่

และยิ่งมาเป็นครั้งนี้เห็นท่าทีที่ดุดันขึ้น

หรือการใช้อำนาจเด็ดขาดของประธานสภาเนี่ย
ตอนก่อนนี้มันซอฟต์ไปไหม

แต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของประธานนะคะ